คนที่ว่านี้ก็ประกอบไปด้วยน้องฟ้าวานิดาดอกกุหลาบนะคะ
น้องฟางธัญลักษณ์ช่างเงิน
น้องบีบีพรณพัฒน์พลอยปาริชาติ
น้องบีมนัชพัฒน์แสงฤทธิ์

แล้วก็น้องออยนรพรพบร่มเย็น
เพื่อเป็นการจัดลำดับของทั้งหกคนเพื่อชิงเงินรางวัลพิเศษค่ะ
ส่วนเงินรางวัลส่วนรางวัลนางงามมิตรภาพนะคะจากการโหวตกันเองของผู้ที่เข้าประกวดทั้งหมด ยี่สิบ คน
ตกเป็นของน้องจินนี่จีดาภากาญจนพิกุลค่ะ